เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะครับก็ได้เข้าไปสำรวจไม้จันหอมยืนต้นตายในป่าธรรมชาติ
เพื่อที่จะนำไปสร้างพระโกรธพระเมรุมาตรในหลวงรัชกาลที่เก้า
แล้วก็ใช้ทำดอกไม้จันทร์ซึ่งขณะนี้สำรวจได้แล้วเกือบ หนึ่งร้อย ต้นนะครับ
เจ้าหน้าที่ป่าไม้อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานพาทีมข่าวไทยรัฐทีวี เข้าสำรวจไม้จันหอมยืนต้นตาย
บริเวณเขาสามยอดภายในเขตอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี
หลังจากที่อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติได้สั่งการให้สำรวจไม้จันหอม
เพื่อนำไปสร้างพระโกรธและนำไปตกแต่งพระเมรุมาตรรวมถึงนำไปทำดอกไม้จันทร์
ซึ่งตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาได้ดำเนินการสำรวจอย่างต่อเนื่อง
ขณะนี้สำรวจได้แล้วเกือบ๑๐๐ต้น
จากการเดินลาดตระเวนเชิงพื้นที่ของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า
เพราะว่ามีต้นจันหอมยืนต้นตายไม่ต่ำกว่า สามร้อย ต้น
ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
จากนี้เจ้าหน้าที่ก็จะยังคงดำเนินการสำรวจอย่างต่อเนื่อง
ให้ได้มากที่สุดไปจนถึงเดือนธันวาคมนี้
คนไทยทุกคนผมว่าต้องการไม้จันหอม
เพื่อที่จะเป็นวาระสุดท้ายไปมอบ
ผมก็ช่วยหน้าที่ตรงนี้ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
แล้วก็ท่านทางท่านรัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

ท่านเองก็คงอยากจะทำเพื่อสนองให้ ภารกิจหน้าที่ของกระทรวงเราเนี่ยสำเร็จ
ส่วนเราเองผู้ปฏิบัติเองเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ทำหน้าที่ปกป้องป่า
แล้วก็สามารถวันนี้ให้ทุกคนเห็นได้ว่าการปกป้องป่าก็ยังมีการสนองทุกๆเรื่อง
ไม่ว่าจะเรื่องการอนุรักษ์ป่าได้สัตว์ป่าก็ยังคงอยู่ได้
แล้วก็ยังมีไม้ ที่เราอนุรักษ์ในพระราชพิธีที่สำคัญของ ของสถาบันพระมหากษัตริย์ของคนไทยทั้งชาติ
สำหรับไม้จันหอมถือว่าเป็นไม้มีค่าหายาก
และจัดเป็นไม้มงคลชั้นสูงที่ใช้ในงานพระราชพิธีนับตั้งแต่สมัยพุทธกาล
นอกจากนี้ยังพบประวัติการใช้ไม้จันหอมในประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง
นับตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้นและสมัยกรุงรัตนโกสินทร์
โดยที่ผ่านมาได้นำมาสร้างพระโกรธและพระเมรุมาตร
ในพระราชพิธีถวายพระเภิงพระศพสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากรยานิวัฒนา
โดยข้อสำคัญของไม้จันหอมนี้จำเป็นจะต้องใช้ไม้จันหอมที่ตายพราย

เนื่องจากว่าจะมีกลิ่นหอมในระดับที่ใช้งานได้